คุณผู้ชมครับเรื่องราวปัญหาทางสังคมเกิดขึ้น
นะครับแล้วเราก็ต้องติดตาม
เรามีเรื่องนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน นะครับ ค่ะ
พ่อคนหนึ่งเขาร้องผ่านสื่อบอกให้สื่อช่วยหน่อย
เพราะเขาไม่เชื่อมั่นในการทำคดีของทางตำรวจ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สระบุรี
บอกว่าลูกสาวถูกโจวัยรุ่นนะห้าคนฉุดไปรุมข่มขืน
แล้วปรากฏว่าญาติของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นอบตขอยัดเงินหนึ่งหมื่นบาท
ให้เรื่องนี้มันจบลงซ้ำยังถูกขู่แจ้งความกลับ
เหตุสติหลุดกระทืบเด็กที่ก่อเหตุจนสลบคาเท้า
เรื่องราวนี้เป็นยังไงเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
อนสื่อและโซเชียลช่วยเหลือ
กรณีลูกสาวแท้ของตัวเขาเองถูกวัยรุ่นชายห้าคน
ฉุดไปข่มขืนเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทแห่งหนึ่ง
จังหวัดสระบุรีและสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมด
โดยผู้โพสต์ระบุว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุตอนนั้นตนเองไม่ได้อยู่บ้าน
เพราะมาทำงานที่กรุงเทพมนครแต่ได้เพื่อนโทรมาแจ้งข่าว
ตนเองก็เลยรู้เรื่องกล่าวที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
แล้วก็รีบเดินทางกลับบ้านที่สระบุรีทันทีนะครับ
ส่วนที่มาโพสต์เนี่ยเพื่อร้องขอความช่วยเหลือเนื่องจากกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรม
ทางญาติของหนึ่งในผู้ก่อเหตุอ้างตัวว่าเป็นอบตพยายามจะยัดเงินให้เรื่องจบ
ตอนแรกบอกจะให้ สามหมื่น บาท แต่คุยไปคุยมาต่อรองเหลือ หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งตัวผมเองผู้เป็นพ่อไม่ยอมตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่ก็กลับถูกพ่อแม่ของวัยรุ่น จะแจ้งความจับข้อหาทำร้ายร่างกาย
เพราะอะไรคุณเพราะในวันเกิดเหตุ
ผู้เป็นพ่อของลูกสาว โมโหที่ลูกสาวถูกทำร้าย
ก็เลยเข้าไปทำร้ายวัยรุ่นคนก่อเหตุจนวัยรุ่นคนนั้นสลบ
และประกอบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการปล่อยตัววัยรุ่นทั้งห้าคนที่ก่อเหตุไปแล้ว
โดยอ้างว่าไม่มีหน้าที่ในการจับกลุ่ม
ทั้งหมดเหล่านี้แหละครับ ก็คือสิ่งที่ผู้เป็นพ่อ
ร้องขอความเป็นธรรมต่อสื่อบอกว่าตำรวจเนี่ย ทำงานไม่ยุติธรรม
แล้วก็มีการเอาคลิปมาเปิดเผยวันที่จับกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุ
ทั้งหมดพยายามที่จะหลบหนีทั้งๆที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในเหตุการณ์
แต่ตำรวจไม่เห็นเหมือนพยายามที่จะเข้าจับกลุ่มวัยรุ่นเลย
มันก็เลยเกิดเหตุชุลมูลที่ผู้เป็นพ่อก็เข้าไปชกต่อยวัยรุ่นด้วย
สลบด้วยมีเหตุทำร้ายร่างกายกัน
ของกลุ่มวัยรุ่นที่อ้างตัวเป็นอบตก็เข้ามารุมชกต่อยกัน
จนเป็นเรื่องเป็นราวของการทำร้ายร่างกายกัน
กลุ่มวัยรุ่นก็เหมือนจะวิ่งหนีอย่างที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ
ตำรวจโทรศัพท์มาหาผู้เป็นพ่อล่าสุดเลยนะ
บอกในธรรมนองว่าตอนนี้เป็นห่วงอนาคตของวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งห้าคน
ก็เลยไม่อยากให้ผู้เป็นพ่อเอาเรื่องกับเด็กทั้งห้าคน
ตอนนี้ตำรวจได้ปล่อยตัววัยรุ่นทั้งหมดไปแล้ว
ผู้เป็นพ่อสอบถามกลับไปได้รับคำตอบว่าตำรวจไม่มีหน้าที่ในการจับกลุ่ม
ซึ่งผู้เป็นพ่อรายนี้ก็เลยกลัวว่าจะไม่รับความเป็นธรรมจากตำรวจ
ก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงในสื่อออนไลน์
ขณะนี้มีการแชร์ต่อไปกว่า ห้าหมื่น ครั้งแล้วนะครับ

เพราะลูกสาวของเขาถูกรุมข่มขืน

หรือว่าปล่อยให้วัยรุ่นนั้นหลบหนีหรือมีการต่อรองเงินกันได้นะครับ